มาดูหนุ่มลีฐานัทกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ฉันมายินดีกับความรักที่สด ใส โอ้โห
คุณผู้ชมร้องเพลงนี้นำมาขนาดนี้เนี่ย
เพราะว่าคือต้องยินดีกับเขาจริง
จริงเขามีหวานใจเป็นตัวเป็นตนแล้ว
สำหรับหนุ่มลีฐานัทนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่เจ้าตัวลงรูปนี้ค่ะ

ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างคือใคร

แฮชแท็กแฮปปี้เบิร์ตสมเดย์ใครสักคนหนึ่ง
พอจะเดากันได้นะว่าน่าจะเป็นคนพิเศษ
ใส่ไข่ไก่สิบฟองไปเลยจ้า
ซึ่งไม่ใช่แค่เรานะที่ตื่นเต้นคุณผู้ชม
เพื่อนในวงการโอ้โหเห็นแล้วก็แตกตื่นเหมือนกัน
ถึงกับเข้าไปคอมเมนต์เลยนะว่าเออ
แซวได้แค่ไหนอะเธอนี่
ตอกย้ำสเตตัสไม่โสดให้มีความหนักแน่นขึ้นไปอีกนะว่าไหม
ซึ่งก็ไม่ปล่อยให้เราสงสัยนานค่ะ
น้องลีฐานัทเนี่ยเขาออกมาเฉลยเองเลยว่า
เงาในปริศนานี้เงาปริศนาในรูปนี้
ก็คือหวานใจของตัวเองค่ะทุกคน
ที่สำคัญแฟนคลับเขาเข้าใจความรักในครั้งนี้เป็นอย่างดี
ความรักก็เหมือน puppy love ตลอดแหละ

ผมไม่เคยวางตัวว่าตัวเองเป็นเหมือนดารา

ผมวางตัวกับแฟนคลับทุกคนเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนน้องอะไรมากกว่า
ทุกคนก็เหมือนว่าผมก็เห็นการเติบโตของแฟนคลับ

ว่ามันเป็นการแชร์ลิ่งกันมากกว่า

ต้องกากบาทแล้วเดือนนี้สองคนแล้วนะเจมมาลีฐานัทเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย

อยากลงรูปคู่บ้างทุกวันนี้ดิฉันก็ถ่ายกับเงาตัวเองอยู่

ถือว่าเป็นลูกคู่ได้ไม่เหงาไปไหนก็มีเงาเป็นเพื่อน
เขาเปิดตัวแบบเงาใช่ไหมแบบหันหลัง